นอกเหนือจากฟุตบอลรายการนี้นะครับในสุดสัปดาห์นี้ที่ไทยรัฐทีวีจะถ่ายทอดสด
แฟนหมัดมวยก็พลาดไม่ได้นะครับกับศึกยอดมวยไทยรัฐในวันเสาร์นี้
ว่าประเทศเพื่อนบ้านอย่างสปปลาวเนี่ยจะติดตามการถ่ายทอดสดรายการนี้ของไทยรัฐทีวี
หลายล้านคนเพราะว่าในคู่แรกมีนักชกซุปเปอร์สตาร์จากลาวขึ้นสังเวียนด้วยครับ
เมื่อวานนี้นะครับทีมงานวันทรงชัยทำการจัดประกบคู่ศึกยอดมวยไทยรัฐในวันเสาร์นี้
โดยชูคู่เอกก็คือมวยกำปั้นหนักสุริยันเล็กอบตกัมภีจะพบกับคู่ปรับเก่าที่เคยชนะมา
เป็นมวยมากประสบการณ์ครบเครื่องอาวุธหนักแรงเลยทีเดียวครับก็คือการกอกรรมนาศพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์นะครับ
ต้องมาดูว่าจะมีนับหรือน็อกหรือไม่ แล้วก็ตามด้วยเพชรเกรียงไกรต่อศิลาชัยจะมาเสียบแทน
ม้าศึกเล็กอบตกัมพีพบกับจรวดศึกกกัมปนาทในพิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ปอนด์นะครับ
ส่วนคู่ที่สองครับยอดสุริยาต่อสุรัตน์เดินหน้าชนกับบังรอนสายันยิมพิกัดหนึ่งร้อยสิบสี่ปอนด์
แล้วก็เปิดหัวด้วยซุปเปอร์สตาร์มวยลาวนะครับพิกัด ในรุ่นนี้นะครับก็คือเป็นการเจอกันของพลังชนขวัญใจสีโคตร
คาดว่าจะมีแฟนมวยจากสปปลาวครับติดตามการถ่ายทอดสดนับล้านคนในการเจอกับเพชรน้ำมูลสธนบวรนะครับ
ที่เข้ามาลงแข่งขันแทนเหงยหมิงนักชกชาวจีน พิกัดกำหนดเอาไว้ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ปอนด์นะครับ ก็ห้ามพลาดกับศึกยอดมวยไทยรัฐเสาร์นี้
บ่ายสองถึงสี่โมงเย็นไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดเพื่อแฟนมวยเหมือนเดิมครับ